ท่านผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งคลุ้มคลั่ง
อารวาสอยู่ในโรงพยาบาลนะครับที่ชนบุรีนะฮะ
ทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลด้วย
กว่าจะระงับเหตุได้เนี่ยเล่นเอาวุ่นกันเหมือนกันนะฮะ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

ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ตำรวจนี่ตอนจะเข้าไปห้าม
มีความชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้นสุดท้ายเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล
ต้องเอาเสาน้ำเกลือเนี่ย มาตีนะฮะเพื่อระงับเหตุนะครับ
นี่นี่โอ้โหนี่ คือต่อยแบบ ต่อยกับตำรวจเลยอะ
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลต้องเอาเสาที่เอาไว้ผูกสายน้ำเกลือ
เอามาตีเพื่อระงับเหตุนี่มีผู้หยงผู้หญิงมาด้วยเหมือนกับเป็นแฟนเขา
ค่ะ นี่ นี่ โอ้โห คือพอยอมสงบลงได้นี่ก็ หัวล้างข้างแตกกันอยู่เหมือนกัน ค่ะ
ผู้ต้องหาที่ชื่อเตชินะฮะนายเตชิทองอยู่นะหลังจากที่

เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขายอมรับว่าเขาเมา
นี่ หัวแตกเลยคุณเขียนมาสอน
เขาบอกเขาเมาเตชิบอกผมดื่มเบียมาสามขวด
ทีนี้ตอนขี่จักรยานยนต์กลับบ้านเมื่อคืนนี้
มีแฟนสาวนั่งซ้อนท้ายเสียหลักล้มบาดเจ็บ
เจ้าหน้าที่ก็มาช่วยพาส่งโรงพยาบาล
พอมาถึงโรงพยาบาลเตชิบอกว่า
ผมก็ขอหน้ากากอนามัยจากเจ้าหน้าที่เวรเปรย์
เขาอ้างว่าตอนนั้นเจ้าหน้าที่เวรเปรย์พูดจาไม่ดีใส่

แล้วก็เลยเนี่ยฮะอัลวาดขึ้นมา
แต่ตอนนี้เขาบอกเขาสำนึกผิดแล้ว

เขาก็เดินออกมาก่อนเขาเดินออกมาข้างเขาแล้วมึงจะเอายังไง
อืม ใช่ ครับแล้วเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เรา
เหมือนกับชกตำรวจชกอะไรอย่างเงี้ยอยากอยากขอโทษอะไรป่ะ

สำหรับคดีนี้นะครับสพห้วยใหญ่นะฮะ
แจ้งข้อหานายเตชิไปสี่ข้อหาด้วยกัน
ก็มีเรื่องของการประพฤติตัววุ่นวาย
การต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่

แล้วก็ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นด้วย
สืบเนื่องจากเบียร์สามขวด